คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
หลังจากมีเหตุการณ์ที่พบศพของหญิงสาวซึ่งเป็นสาวใหญ่แล้วล่ะค่ะ
หมกอยู่ในรีสอร์ทสภาพเนี่ยเธอถูกฆ่าแบบรัดคอ
จนเสียชีวิตตอนแรกตำรวจเนี่ยตั้งประเด็นว่าเอ๊ะมันจะเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์หรือเปล่า
อันนี้อาจจะเปลี่ยนแล้วนะคะแล้วก็รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วด้วย
ตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ โดยตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชนะคะเข้าไปตรวจสอบค่ะ
จริงเหตุการณ์เนี่ยตั้งแต่บ่ายเมื่อวานนี้
พบศพของคนตายชื่อนางสาวเกียร์สอนศรีจันทร์อายุสี่สิบห้าปี
สภาพเธอใส่ชุดนอนใบหน้าเขียวคล้ำลิ้นจุกปากเลือดออกจมูกค่ะ
แล้วก็ตรงบริเวณคอของเธอคุณผู้ชม มีเชือกไนล่อนสีดำนะคะ รัดแน่นเลยค่ะ
แล้วก็อยู่บนเตียงนอนก็คาดว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตค่ะ
และยังมีการพบถุงยางอนามัยซึ่งยังไม่ได้ใช้งานนะคะตกอยู่จำนวนหนึ่ง
มีกระเป๋าของนางสาวเกษรด้วยมีเงินสดอีกจำนวนนึง
หน้าห้องรถมอเตอร์ไซค์ของตัวคนตายก็ยังจอดอยู่หนึ่งคัน
ส่วนถามหากล้องวงจรปิดในรีสอร์ทปรากฏอ้าวเสียหมดค่ะ
ทีนี้ข้อมูลผู้ตายก็คือเขาทำงานเป็นแม่บ้านของอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
ตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะคะทีนี้ทีมข่าวเนี่ย ครับ
เมื่อวานมีการไปดูที่รีสอร์ทแห่งนี้มันก็เป็นรีสอร์ทที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก
มีสักประมาณยี่สิบห้องคนดูแลรีสอร์ท
ข้อมูลแบบนี้ในสอนบอกว่าเย็นของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
ผู้ชายนะนะหนุ่มใหญ่ละสักห้าสิบปี
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเปิดห้องพักแบบค้างคืน ใช่มาก่อน มาก่อนนะ
มาเปิดห้องคนเดียวแล้วก็มีการขอบัตรประชาชนผู้ชายคนนี้ด้วย
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอามาพนักงานก็บอกอะก็เห็นลักษณะก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว

พอสองทุ่มเสร็จมีผู้หญิงค่ะก็คือคนตายนี่แหละนางสาวเกษร
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามเข้ามาในห้อง
จนกระทั่งประมาณเที่ยงคืนเสร็จปรากฏเห็นฝ่ายชายที่เป็นคนมาเปิดห้อง
ขี่รถออกไปแล้วจนกระทั่งข้ามวันแล้วนะคุณ
คือแม่บ้านเขาก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะตกลงยังไงมีการเปิดห้องแค่คืนเดียว
จะอยู่ต่อหรือเปล่าไปเคาะประตูไม่มีคนตอบรับ
เปิดประตูเข้าไปก็เจอนางสาวเกษรนอนตายอยู่บนเตียงแล้วนะคะ
แล้วพอไปตรวจสอบมอเตอร์ไซค์ของคนตาย
ก็พบว่ามีสร้อยคอกับแหวนทองน้ำหนักรวมสักหนึ่งบาทได้
ซ่อนเอาไว้อยู่ใต้เบาะด้วยก็คาดว่าอาจจะตั้งใจซ่อนไว้
แล้วทีนี้คุณผู้ชมตอนแรก ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์หรือไม่
เพราะเนื่องจากพบทรัพย์สินถูกไหมคะ
แต่ทีนี้เนี่ยตำรวจบอกแบบนี้นะคะผู้กำกับค่ะ
สภ.เมืองนครศรีธรรมราชค่ะท่านบอกว่า
คือตอนนี้มีการขอสารออกหมายจับแล้วรู้ตัวคนกระทำแล้ว
ประเด็นที่มีการตั้งกันไว้ว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์น่าจะไม่ใช่
เพราะว่าในที่เกิดเหตุก็ยังมีกระเป๋าผู้ตายอยู่นะ
เงินจำนวนหนึ่งก็อยู่แล้วก็ทรัพย์สินที่อยู่ใต้
เบาะรถรถจักรยานยนต์ยังอยู่ครบเลย ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็เลยพุ่งเป้าไปที่เรื่องของประเด็นชู้สาว
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยคบหากันมาอยู่แล้วอันนี้สืบทราบข้อมูลมา
มีการนัดหมายมาโรงแรมลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นประจำด้วย
แล้วก็อาจจะทะเลาะกันเรื่องส่วนตัว
จนกระทั่งนำไปสู่การที่ฝ่ายชายใช้เชือกสีดำรัดคอฝ่ายหญิงจนเสียชีวิต
อนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะคะก็มีการเดี๋ยวคาดว่าน่าจะจับกุมตัวได้ในเร็ววันนี้ แน่นอนค่ะ ครับ